วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เหมือนกันนะคะ
หลายคนส่งสัญญาณกันเยอะมากนะคะผ่านทางเฟซบุ๊ก
ท่านนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ดรสังสิทธิพิริยรังสรรค์

บอกขอวางตัวเป็นกลางไม่เห็นแก่คนแต่เห็นแก่ธรรมนะคะ
อาจารย์สังสิทธิ์ระบุว่าจุดยืนของผมในการเลือก
นายกรัฐมนตรีณสัปปายสถานอันแปลว่าสถานที่ประกอบกรรมดี
คือจะน้อมนำคำกล่าวของสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์
มาเป็นหลักในการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกนายกคนใหม่
เพราะสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์กล่าวไว้ว่า
จะใช้ท่าทีวางเฉยต่อคนเพื่อรักษาธรรม
ไม่เห็นแก่คนแต่เห็นแก่ธรรม
วางตัวเป็นกลางต่อคนไม่ขวนขวายช่วยคนเชียร์คน
เพื่อที่จะได้ไม่ก้าวไก่แทรกแซงธรรมหรือเพื่อให้เป็นไปตามธรรม
พร้อมลงท้ายว่าสวัสดีครับจากผมเองนะคะ

นายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสวอีกท่านหนึ่งก็โพสต์เฟซบุ๊กบอก
พร้อมโหวตนายกพระฤหัสบดีที่ สิบสาม ที่จะถึงนี้
ผมเตรียมโหวตให้คนที่พักการเมืองรวมเสียงเกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนเสนอชื่อ
เพื่อให้เข้าไปเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากบริหารประเทศต่อไป
ใช้เหตุผลเดียวกันกับที่เคยใช้ตอนโหวตเลือกพลเอกประยุทธ์ปี หกสอง

ประวัติศาสตร์จะจารึกและบันทึกเอาไว้
ที่จริงผมก็ไม่อยากใช้อำนาจตามบทเฉพาะการมสองเจ็ดสองนี้
แต่เมื่อหน้าที่ยังมีอยู่ก็จำเป็นต้องทำ
เพื่อให้กลไกและกติกาตามรัฐธรรมนูลที่ใช้อยู่เดินหน้าต่อไปได้
นายสมชายแสวงการสวที่ยืนยันชัดเจนว่า

ส่งหรือยังสารรัฐธรรมนูลที่จะวินิจฉัย
กรณีที่มีคนยื่นคำร้องว่านายพิธารู้อยู่แล้ว

มีโทษจำคุกปรับตัดสิทธิ์ยี่สิบปีเนี่ย

หรือยังล่ะประเด็นนี้น่ะ
เวลามันล่วงเลยมานานแล้วกรกตต้องชี้แจงได้แล้ว
ผลสรุปการทำงานคณะทำงานมติกรกตในเรื่องนี้เนี่ยคืออะไร

นักวิชาการรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาส
คณะบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริก

ในฐานะนักวิชาการที่จับตาการเมืองหลังเลือกตั้งอย่างมีความหวัง
อยากเห็นประเทศไทยเปลี่ยนผ่านสู่ยุคประชาธิปไตยแบบอารยะ
สิ่งนี้จะเป็นจริงไม่ได้ถ้าไม่ได้รับความเห็นชอบ
จากสมาชิกวุฒิสภาเลยส่งจดหมายเปิดผนึกฉบับนี้
วิงวอนให้สวร่วมเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่กับประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะ มุมมองนักวิชาการมุมมองของสวนะครับในขณะที่มุมมองของ
พรรคชาติไทยพัฒนานะครับ ลูกท็อปคุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชา ก็กวาดที่นั่งสสเขตของสุพรรณบุรีมาได้ในการเลือกตั้งรอบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่คุณพิธาเขาฝากผ่านด้อมส้มสุพรรณ
ก็คือฝากบอกสสเขตฝากบอกสวชาวสุพรรณหน่อยนะ
ว่าการโหวตนายกอยากให้โหวตแบบมีวุฒิภาวะ
แล้วก็เลือกตามเส้นทางประชาธิปไตย
คุณท็อปวราวุฒิหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนามองว่า

คุณพิธาเดินสายไปขอบคุณขอคะแนนเสียงอะไรต่าง
ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่สุพรรณเองก็ไม่แปลก
จะบอกว่าไปเหยียบถิ่นมังกรอะไรแบบนั้นมันก็เกินไป
สุพรรณเองก็เป็นหนึ่งในเจ็ดสิบหกจังหวัดของประเทศ
ก็เป็นจังหวัดจังหวัดหนึ่งเท่านั้นแหละไม่ใช่สินมังกรอะไรหรอก
มีคนก็เปรียบเปลยไงไปเหยียบถิ่นมังกรเลยนะ
ส่วนที่คุณพิธาประกาศขอให้ชาวบ้านไปช่วยไปพูดกับสสเขต
ขอให้เลือกระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคุณท็อปวราวุฒิบอกว่า
อันนี้ก็เห็นด้วยแหละประชาธิปไตยเอาจริงแล้ว
มันมีทั้งเสียงข้างมากและเสียงข้างน้อยใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นสิทธิ์ของทั้งเสียงข้างมาก
และในขณะเดียวกันก็เป็นสิทธิ์ของเสียงข้างน้อยด้วยเหมือนกันน่ะ
ประชาธิปไตยก็ต้องเคารพทุกเสียง
ไม่ว่าจะข้างไหนก็ตามมากหรือน้อยเนี่ยนะครับ
แล้วก็ยืนยันจุดยืนเดิมว่าแนวทางของพรรคชาติไทยพัฒนา
จะไม่ไปวุ่นวายไปยุ่งเกี่ยวกับการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเด็ดขาด
อะนี่คือจากชาติไทยพัฒนา

มาแสดงจุดยืนเดิมเลยบอกว่าพักจะไม่เสนอชื่อใคร
เก้าอี้นายกแข่งในวันที่ สิบสาม กรกฎานี้แน่นอน
เพราะมาถึงวันนี้ถือว่าเป็นภาระของพรรคก้าวไกล

ต้องรวมเสียงของรัฐสภาให้ได้เกินครึ่ง
คงไม่มีพักอื่นเสนอชื่อแข่งขันหรอก
นายวิทยาบอกว่าหากครั้งแรกที่นายพิธาได้เสียงไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ก็ต้องให้เวลาไปรวบรวมเสียงข้างมากอีกครั้งหนึ่ง

ก็ต้องให้พักอันดับสองจัดตั้งรัฐบาลบ้าง
ส่วนที่มีบางคนออกมาเสนอว่า
หากเสนอชื่อไม่ผ่านก็ยืดเวลาออกไปเรื่อย
จนกว่าสวจะครบวาระเพราะมีวาระอีกประมาณปีหนึ่งใช่ไหมครับ

ชาติถามว่า แล้วจะยอมรับกันได้จริงไหมล่ะ อืม โหวตครั้งที่สองถ้าเกิดไม่ได้อีก
หรือมีแนวโน้มว่าจะได้ขึ้นมานี่
ถ้าใกล้เคียงเนี่ยก็อาจจะต้องเปิดครั้งที่สามให้เขา

ก่อนที่จะไปถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ที่จะมีการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรี
ขออภัยไม่ใช่เลือกตั้งเลือกนายกรัฐมนตรี
เขาบอกเอ๊ะจันทร์อังคารนี่ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะ
เขาจะเตรียมเสนอต่อที่ประชุมกรกตพิจารณาไม่จันทร์ก็อังคารนี้แหละ
เรื่องนี้คุณพิทาว่ายังไงกังวลหรือเปล่า
คุณพิทาบอกก็ไม่ได้กังวลนะ
ตอนแรกยังคิดอยู่เลยว่าจะเป็นวันที่สิบสองซะด้วยซ้ำ

ก็มีการคาดการณ์เอาไว้แล้วแล้วก็ชี้แจงในทุกประเด็น

ก็เป็นเป็น

รู้มาก่อนหน้านี้ว่าจะจะมีการยื่นในลักษณะ
ตอนแรกนึกว่าจะเป็นวันที่ สิบสอง ใช่ไหมครับที่ข่าวออกมา
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็เป็นเรื่องที่คาดหวังไว้แล้ว
วินาทีนี้นะวันจันทร์อังคารดูเรื่องกรกต.

นี่คือการเมืองไทยครับและคือความเข้มข้นที่
ต้องจับตามองแบบห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ